เพราะเกษตรกรเขามีวิธีในการเพาะปลูก

เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่

บ้านสะพะเนียดตำบลหนองบัวสะอาด
อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
โดยที่แห่งนี้มีคุณอาคมอับวรังผู้ใหญ่บ้าน
ใช้พื้นที่สวนหลังบ้านจำนวนหนึ่งไร่
ปลูกดอกกระเจียวหวานสายพันธุ์เพชรน้ำผึ้งขาย
จุดเด่นของกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง
จะมีรสชาติที่แตกต่างก็คือสามารถทานดิบได้
แล้วก็มีรสชาติหวานไม่เฝื่อนจะแตกต่างจากกระเจียวป่า

แต่ตัวนี้จะเฟื่อนน้อยรสชาติหวานทานสดได้
โดยคุณอาคมเล่าให้เกษตรทำเงินของเราฟังว่า

ในการปลูกดอกกระเจียวสายพันธุเพชรน้ำพึ่งจำนวน หนึ่งหมื่น บาท
แล้วตอนเนี้ยปลูกเข้ามาที่ปีที่เอ่อ

ก็ดูจากในยูทูปแล้วก็ค้นหาในอินเทอร์เน็ต
ว่าพืชตัวไหนที่มันจะตอบสนองกับพื้นที่ชุมชนบ้านเรา

ระยะเวลาในการปลูกใช้เวลาปลูกประมาณสามเดือน
ก็สามารถเก็บผลผลิตส่งขายได้แล้วครับ
โดยจะขายในราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท
หรือถ้าแบ่งขายเป็นถุงก็ขายเพียงถุงละยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับ
ส่วนดอกกระเจียวที่ปลูกจะออกดอกและแตกยอดอ่อนทุกวัน

มีรายได้จากการขายดอกกระเจียวเฉลี่ยวันละ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท
หรือเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเลยเด้อ

ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ